ลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชาก็ร่วมลอยกระทงเช่นกัน
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลที่คลองพดุงกรุงเกษมฮะ
มีอาจารย์น้องนราพรภรรยามาร่วมลอยด้วย
ตามนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทง

ป้อมลอยกระทงด้วยแต่ลุงป้อมไม่ได้ลงไปที่ท่าน้ำ
มันเดินขึ้นเดินลงลำบากลุงป้อมก็ส่งไป
ส่งกระทงไปแล้วให้เจ้าหน้าที่เอาไปร่วมลอย
ลุงตู่อธิษฐานขอให้บ้านเมืองปลอดภัย
ไร้ความขัดแย้งฮะเรียบร้อยบรรยากาศผ่านไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ส่วนหลายพิกัดในกรุงเทพคึกคักมาก
และหนึ่งในพิกัดที่คึกคักมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

คนใช้คำว่าโคตรในใจแน่นขนาดฮะนึกว่างานไหลพัทยา
คนมหาศาลมากฮะคนหลั่งไหลเข้าไปไม่หยุดไม่หย่อนคือ

เจ้าหน้าที่จะปรึกษากันแล้วทางมหาวิทยาลัยปรึกษากันแล้ว
ถ้าปล่อยเข้ามาอีกไม่มีที่เดินแน่ไม่มีที่ยืนแน่
ก็เลยปิดประตูทางเข้าเอาเฮ้ยไอ้คนมาช้าเนี่ยไม่ได้เข้าเลย

จากนั้นมาพอปิดประตูทางเข้าเพื่อให้ข้างในเนี่ย
มันผ่อนคลายเข้าไปก่อนคราวนี้ทะลักจากข้างนอกแทน
ลักจากบริเวณประตูแทนสุดท้ายก็ต้องเปิดประตู
ยอมให้เข้ามากันอีกทีครับนี่คือหนึ่งในบรรยากาศเนี่ย

ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็คึกคักเหลือหลายจริง
ดูเห็นแล้วเห็นกระทงแบบนี้แล้ว ลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคาผ่านพ้นไป เยอะมากฮะ
ภารกิจใหญ่ที่ต่อเนื่องมาก็คือการเก็บกระทง
แล้วภารกิจของกรุงเทพมหานครเขาเริ่มทะลุ
ลุยตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานนี้แล้วฮะ
กรุงเทพมหานครเขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเก็บตั้งแต่สองทุ่ม
จนกระทั่งเช้านี้ไม่เหลือกระทงแล้ว
เกลี้ยงแล้วเก็บเกลี้ยงแล้วปีนี้เก็บได้ สี่แสนสามพันสองร้อยสามสิบห้า ใบ ยอดปีนี้ ยอด

ยอดกรุงเทพมหานครกระทงปีนี้ สี่แสนสามพันสองร้อยสามสิบห้า ใบ ย้อนไป สาม ปีก่อน
เราจะเห็นว่าจำนวนกระทงแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันลดลงเห็นได้ชัด

ยังไม่มีโควิดคือก่อนหกหนึ่งเนี่ยหกศูนย์ห้าเก้าเนี่ยเป็นล้านใบนะฮะ
นับแค่ สาม ปีย้อนหลังฮะ ปี หกสิบเอ็ด เนี่ย แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ใบ
ปีหกสองเราเจอโควิดแล้วหกสองโควิดช่วงต้นต้นปี
พอปลายปีร้อยไม่มันแล้วเหลือห้าแสน
พอปีหกสามนี่เราโดนโควิดเต็มสี่แสนเก้าหมื่นฮะ
พอมาปีนี้ยิ่งหนักเลยฮะเหลือสี่แสนต้นเท่านั้นเอง
นี่คือสถานการณ์เรื่องของการลอยกระทงที่ผ่านมานะครับ
ก็รวบรวมให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะคะ